สาวต้องบอกว่าเป็นสาวที่สวยแล้วก็โสดมากด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
สาวแนะนำนิดนึงนะเวลาโสดแล้วเนี่ย
อย่าปล่อยให้ตัวเองว่างต้องหาอะไรทำเหมือนกับตัวอย่าง

บันเทิงไทยรัฐของเรามีตัวอย่างจากตัวมัมตัวมันดา
ถึงแม้ว่าจะครองสถานะโสดแต่อยู่ในโหมดที่งานแน่นสุด
เปิดมาที่นี่เลยค่ะคุณมัมคนแซ่บและโสด
อยู่ในโหมดที่สวยขึ้นทุกวันทุกวัน

ก่อนหน้านี้พี่อุ้มเขาไปใช้ชีวิตกับอดีตสามีพี่บอลกฤษณะที่เชียงใหม่เนาะ
ซึ่งหลังจากจบรักกับอดีตสามีเรียบร้อยแล้ว
ก็กลับมาเป็นสาวเมืองกรุงอีกครั้งแบบเต็มตัวเลยนะคะ
หลายคนบอกโอ้โห ยิ่งโสดยิ่งสวยยิ่งโสดยิ่งแซ่บ
นี่แหละค่ะโสดแต่ไม่ว่างเพราะมีงานจ้างไม่หยุดเลยจริง
ต่อที่คุณมัมสุดสตรองค่ะแม่หนิงปณิตานะ
ถึงจะยอมรับว่าชีวิตตัวเองช่วงนี้
มันพังพังทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
ก็น่าจะได้รับพลังใจแล้วก็กำลังใจดีๆจากคนรอบตัวนะโดยเฉพาะลูกสาวน้องนิรินแน่นอนค่ะ ใช่แล้วค่ะอะปิดท้ายกันที่คุณมัมคนสวยพอลล่าเทเลอร์ค่ะ
ที่บอกเลยนะว่าตั้งแต่ครองสเตตัสโสดเนี่ย
ชีอยู่ในโหมดที่งานแน่นแบบจุก
ทั้งงานถ่ายแบบงานถ่ายเอ็มวีนั่นนู่นนี่เยอะแยะเต็มไปหมด
แถมออร่ายังจับสวยสดใสอย่างกับวัยยี่สิบต้น
คือนางทำอะไรก็ดูน่ารักน่าหยิกไปหมดคุณผู้ชม
อย่างลุคล่าสุดเนี่ยรับบทเป็นนางเอกเอ็มวีคนข้างให้หนุ่มว่านธน
น่ารักมากนะคือมาในชุดชมพูแบบโอ้โหสวยมาก
นี่คือคุณมัมลูกสามนะเธออย่าลืมนะ
ยังดูสวยสดใสเหมือนแบบสิบยี่สิบปีก่อนนะพี่ใช่
ยังสวยฉ่ำเหมือนเดิมเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่แหละนะคือตัวอย่างของคนโสดที่อยู่ในโหมดไม่ได้ว่างนะคะ
โอ้นะคะโสดเราก็ดูแลตัวเองให้สวยได้เนาะ